สิ่งที่แต้วอยากบอกให้ทุกคนรู้ว่า
ไม่ใช่ว่าการแข่งขันที่ไหนก็ตาม

ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนักกีฬามากกว่า

ในสมาคมยังมีตัวใหม่ๆอีกเยอะ

ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที